ใครที่ได้ดูหนังเรื่องนี้อาจจะคิดนะครับว่า
เป็นเรื่องที่ไกลตัวที่เกิดขึ้นในสหรัฐ
แต่ก็อาจจะมีหลายคนครับที่ตั้งคำถามว่า

แล้วก็มีมานานพอกับเหตุที่เกิดขึ้นที่สหรัฐ
แต่ว่ายังไม่มีใครกล้าที่จะออกมาเปิดเผย
แต่ว่าล่าสุดครับมีเหยื่อคนหนึ่งที่เป็นคนไทยคนแรก
ที่ต้องการจะมาเล่าเรื่องราวของเขาให้สังคมได้รับรู้
และเขาก็ได้บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับไทยรัฐเจาะประเด็น
ไปติดตามเรื่องราวของเหยื่อที่ถูกล่วงละเมิดล่วงละเมิดทางเพศคนนี้กันครับ
นักบวชครับ อ๋อเนื่องจากเราเป็นคาทอลิก นะแล้วก็พ่อแม่ซึ่งเป็นคาทอลิกก็สอนให้เราไปวัดไปโบสถ์ ผมก็ไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ปกติกับพี่น้องสี่คน ก็ไปทันบ้างไม่ทันบ้างนั่งรถประจำทางไป
ทางโบสถ์ก็ประกาศรับสมัครเยาวชนไปเป็นบาทหลวง
ไปไปพระเนรที่ศรีราชาสามวัน ผมก็ไปสัมผัส ผมก็ได้ก็ได้พระการคัดเลือกแล้วพอจบปุ๊บก็ไปเลยแม่ดีใจแต่เตี่ยท่าน
จีนฮ่องกงก็ก็ก็ไม่เข้าใจ ลูกชายหนึ่งในสี่ออกจากบ้าน
ไม่อยากทำงานบ้าน ก็เลยไปเป็นเณรแต่เตี่ยก็เป็นพุทธ
ไม่เข้าใจ แต่ผมก็ไปก็ไปเรียนก็ไป

มหนึ่งถึงมหกประมาณหกสิบคน ตอนนั้นเราอายุเท่า
ผมอายุประมาณ สิบเจ็ด เศษเศษเกือบสิบแปดนะครับ ไปอยู่ที่ศรีราชา สอง ปี
แล้วก็ไปเรียนรู้แล้วเราซึ่งเราเป็นรุ่นใหญ่สุด
อยู่กับเพื่อนร่วมชั้นประมาณหกคน
นอนอยู่ในบ้านไม้แยกกับเด็กมหนึ่งถึงมหกคนละตึกกัน
ซึ่งเป็นเด็กที่เราเรียนเรียนอัสสัมแต่เราเป็นรุ่นพี่
เราเรียกว่าผู้สนใจภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น postulant

แล้วก็เวลาว่างๆจากเด็กมหนึ่งถึงมหกไปโรงเรียน
แล้วสอนเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายพระศาสนาจักร วันธรรมา
และที่เหลือจากนั้นก็ทำความสะอาดสถานที่
ทำงานบ้านทำสวน แล้วก็มีเรียนภาษาอังกฤษ

มีตารางสวดภาวนาตั้งแต่เช้าตีห้าครึ่งถึงยันบ่ายสามทุ่มแล้วก็นอน

แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก็ปกตินะครับเริ่มแรกเขาก็ เรียกสอนเป็นกลุ่ม
จะเป็นนักบวชได้ก็ต้องเรียนเพศศึกษา
ก็สอนกับทั้งชั้นประมาณ ห้าหก คน
เสร็จแล้วก็มีการสัมภาษณ์ส่วนตัว เรื่องเพศศึกษา

แล้วก็บอกว่าต้องสัมผัสอวัยวะเพศ
ถ้าไม่มีความรู้สึกทางเพศ บวชไม่ได้

ว่าเพื่อนแต่ละคนที่สัมภาษณ์ไปก่อนเนี่ยต้องทำอันนี้บ้างหรือเปล่า

แล้วเขาก็สัมผัสแล้วก็สับรู้สึกไหม
จนทั้งแปลกใจเอ้าแล้วทำไมมันมีน้ำออกมา
เขา masturbation ให้ผมซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิต

ฉะนั้นเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์เรื่องทางเพศเลย
ตั้งแต่นั้นมาก็ก็ดำเนินมาเรื่อยๆ
แล้วพอทุกเย็นก็จะรีบเข้าไป
หลังจากอาหารเย็นแล้วก็เรียกเข้าไปห้องนอนส่วนตัว ให้นวดให้ แล้ว
ก็ให้นวดที่ตรงนั้นผมก็บอกนวดตรงไหนครับเขาบอกนวดตรงนั้นแหละ แล้วก็นวดตรงนั้นไว้ให้เขาแล้วเขาก็หลับ นะครับหลายๆครั้งฉะนั้นผมกับรุ่นน้องอีกคนหนึ่งเนี่ยจะผลัดกันเข้าไปนวด
ซึ่งคนนั้นเนี่ยเป็นเด็กที่มาก่อนผมตั้งแต่มสาม

และเข้ากับผมเนี่ยตลอดเวลาสองปีที่อยู่ศรีราชา
ผลัดกันเข้าไปในห้องอธิการเพื่อนวด
ซึ่งตอนนั้นเรามีการตั้งคำถามในใจไหมครับว่า

ก็สงสัยแต่ไม่กล้าถามเพื่อนรุ่นเดียวกัน
ไม่กล้าถามเด็กคนนั้นที่เข้าไปก่อนเรา

เพราะว่าเขาบอกว่าชนทุกคนเหมือนกัน
ทฤษฎีสอนพร้อมกัน แต่ภาคปฏิบัติสอนทีละคน
แต่ทำไมตอนที่เขาไปนวดมีแค่สองคนเข้าไป
ฉะนั้นเนี่ยเราก็สงสัยก็แต่ก็ไม่กล้าถามใคร
แต่เขาพยายามที่จะมามามา
Intercourse หรือว่ามีเซ็กส์ทางทวาร
ผมต่อต้านทุกครั้งที่ที่ที่มีสัมพันธ์กัน
แค่สัมผัสของเขาและเขาบังคับให้ผม

เพื่อนก็ไม่เคยคุยกับเราในเรื่อง นี้เลย ไม่มีใครถามแค่ถามว่าทำอะไรไปนวด แล้วก็รับรางวัลปลอบใจ จำได้ว่าครั้งหนึ่งสมัยอยู่ศรีชาเขาซื้อนาฬิกาเขาไปประชุมที่ประเทศอินโดนีเซีย เอานาฬิกามาให้รุ่นน้องคนนั้นเป็นสีขาว

เป็นนาฬิกาที่มีเข็มและก็ดิจิตอล
สมัยเมื่อ สามสิบสาม ปีที่แล้วโอ้โหมีคุณค่ามาก
ประมาณ ห้าร้อย บาทที่แม่ซื้อให้ตอนเขาวันเด็ก
แล้วเขาบอกว่าอีกเรือนนึงอะคนนั้นเอาไปแล้ว

ขอคืนขอเพื่อเอาไปให้คนอื่น

ถ้าให้ผมเพื่อแลกเอาเครื่องของแม่ ผมไม่รับ
อันนั้นคือตัวอย่างของกำนันที่เขาให้เพื่อล่อใจเรา
เขาพาผมไปเปิดบัญชีธนาคาร

แล้วสัญญานะครับที่ธนาคารกรุงไทยที่
อำเภอศรีราชาสมัยนั้นผมยังเป็นเรียนอยู่ที่ศรีราชา

เวลาแกลำบากขัดสน

แต่ผมรู้เมื่อสมัยที่ผมออกไปใหม่ๆ

ขอเงินจำนวนนั้นแกบอกว่ามันหายไปแล้ว
และก็ว่าไปแกไปแจ้งความว่าผมมาขู่กรรโชกแกนะ

ผมมาไม่ใช่เพื่อขอปู่พันโชค
ผมขอตามที่พ่อสัญญาผมเมื่อสามสิบสามปีที่แล้ว

เงินที่พ่อฝากไว้ให้แกสี่ล้านหมดไปแล้ว
นั่นคือเป็นการยืนยันที่เขาเคยหลอกผมเมื่อสมัยก่อน
แต่ตรงนั้นไม่ได้เป็นการเชิญชวนให้ผมยอมถูกกระทำนะครับ

แต่เขาเปิดบัญชีเป็นชื่อเขาและชื่อผม
และหรือใครระเบิดก็ได้

ซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็เกิดซ้ำในช่วงที่เราอยู่อยู่ที่อยู่ศรีราชาสองปี
เคยถามเขาไหมครับเคยถามตัวคนที่กระทำเราไหม
ทำไมผมจะต้องทำแบบนี้ด้วย
มันมันมันเกี่ยวอะไรกับศาสนาไหม?
เขาเขาเขาบอกว่ามันเป็นมันมันเป็นหลักสูตร
ดับหนึ่งเลยเธอจะบวชได้ต้องมีความรู้สึกทางเพศ

ว่าเพศสตรีเป็นเพศที่สกปรก

แต่ของผู้ชายสัมผัสได้ไม่เป็นไร
เป็นความสอนที่สมัยที่เราเป็นเด็กเราต้องเรียนรู้จากเขา
แต่เราก็อายที่จะถามเพื่อนรุ่นเดียวกัน
แต่เราก็รู้ว่าอีกคนนึงก็เข้าไป
และเขาเข้าไปก่อนเราถึงสามปีตั้งแต่มสาม

มีหลายคนไหมครับที่จะต้องเข้าไปนวด
เขาจะใช้คำนี้ สมัยผมอยู่มีสองคน
แต่ว่าหลังจากที่ผมออกไปแล้วเขาอยู่ที่นั่นเก้าปีเนี่ย
จะมีคนรุ่นใหม่เด็กๆใหม่ๆเข้าไปนวดประจำ
เพราะบรรยากาศของเขาคือต้องมีเด็กไปนวดทุกวัน

ครับ อยู่ที่นั่นนานไหมครับ

ก็ไปหนองคาย แล้วเขาก็ไปเยี่ยมเราที่หนองคาย
ทุกครั้งที่ไปเยี่ยม ก็มีบรรยากาศครั้งหนึ่ง
คนนั้นที่ที่เป็นรุ่นน้องผมเขาไปพร้อมผมที่หนองคาย
และมีคืนหนึ่งที่เขามาเยี่ยมผมก็แปลกใจว่าทำไมหลังเที่ยงคืน
เราสองคนออกมา ยืนกอดกันร้องไห้
ทั้งทั้งที่ไม่มีอะไรออกจากปากของทั้งคู่
ดูแสงจันทร์แล้วก็ร้องไห้
ซึ่งเราก็รู้ว่าเพราะคนนั้นมาเยี่ยมเราที่หนองคาย
และได้เข้าไปทั้งห้องทั้งสองคน
แต่ทั้งสองคนก็ไม่ไม่ได้พูดอะไรกันสักคำเลย

อยู่ใต้แสงจันทร์ที่หนองคายหลังเที่ยงคืน

ผมก็ไม่คิดว่าคนที่อยู่หนองคายก่อนผมเขาก็ถูกกระทำ

เขาก็โดนเหมือนผม แต่โดนก่อนผมสามปี
และโดนหลังผมที่ผมเลิกอีกสามปี
แต่รุ่นน้องคนนั้น หลังจากบวชสามปีแล้ว

อยู่ที่จังหวัดเชียงเชียงราย
ถึงแม้เราจะย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ยัง ใช่

ผู้ใหญ่ อาจารย์ และคนรู้จัก

แล้วก็ปฏิบัติผิดเหมือนเดิม รู้ได้ยังไงครับว่าสิ่งนี้มันเป็นคือสิ่งที่ผิดจุดไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ละมันแปลกมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ บอกว่าการเรียนการเรียนเรื่องคุณธรรมเรารู้อยู่แล้ว แต่เนื่องจากเขาเป็นเด็กพิการ ครับ
มีบุญคุณ แล้วเขาบอกว่ามันเป็นการสอน
เพื่อถ้าไม่มีความรู้สึกทางเพศบวชไม่ได้
แต่เราก็ต้องอดทน
แล้วก็มันก็หลังๆ
ก็ไม่ไม่ได้เสียหายเพราะเราไม่ได้ติดเชื้อโรคอะไร
เพียงแต่ว่าเขามาให้เราทำแล้วเขาทำให้เรา
โดยที่เราต้องถูกฝืนใจในการทำ
ในการทำให้เกิดการสำเร็จความใคร่
แต่เขาพยายามที่จะ oral sex และก็พยายามที่จะ intercourse
ผมก็ไม่เคยอนุญาตทุกครั้ง
เพราะความรู้เรื่องเอสในสมัยนั้นก็มากพอสมควร
คือเราก็รู้แล้วตอนนั้นเราเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งนี้ไม่ใช่
แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นระดับอธิการ

อ่านประวัติเห็นบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาเข้ามาแล้วเป็นจุดที่บอกว่า
ทำไมถึงมันอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจว่าไม่
ถึงแม้ว่าจะผ่านมานับสิบปีแล้วนะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเหยื่อยังคงเป็นบัตร
ลึกที่ฝังในใจนะครับแล้วก็ยังตามมาหลอกหลอนเหยื่อ
พรุ่งนี้ครับเราจะกลับมาติดตามกันต่อว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นส่งผลกระทบทางจิตใจต่อเหยื่ออย่างไรบ้างนะครับ
และอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนทำให้เขากล้าที่จะลุกขึ้น
เพื่อมาเปิดเผยเรื่องราวของเขาให้สังคมได้รับรู้ครับ
ติดตามได้ในวันพรุ่งนี้ในไทยรัฐเจาะประเด็นครับ